ช่วงนี้อย่างที่บอกไปเชื่อว่าหลายคนก็ส่งไลน์มาว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ขอพรมีที่ไหนกันบ้าง
แต่อีกหนึ่งที่ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือเกาะคำชโนธที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ
วันนี้จะพาไปดูเพราะว่าเขาเพิ่งจะมีการทำพิธีบวงสวงพ่อปู่แม่ย่า
จากบริษัทหนังเร่แจ่มจันทร์ภาพยนตร์ที่เป็นตำนานผีจ้างหนังเกาะคำชโนธ

ใช่แล้วจุดบวงสวงด้านนอกเกาะคำชโนธบ้านโนนเมืองนะคะ
บริเวณนี้ก็จะอยู่ใกล้กับประตูทางเข้าเกาะคำชโนธ
ดินแดนวังพญานาคาราชปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีประทุมา
ที่นักท่องเที่ยวมีความเชื่อความศรัทธาในบารมีเดินทางมาขอพร
ขอโชคขอลาบกันมากมาย
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะมีการบวงสวงครบรอบ ยี่สิบเก้า ปี
จากบริษัทแจ่มจันทร์ภาพยนตร์ที่รับจ้างฉายหนังประจำอยู่ที่คำชโนธมานานหลายปี
และเป็นบริษัทหนังเร่ที่มีตำนานผีจ้างหนังเมื่อปี สองพัน
ทางบริษัทถูกว่าจ้างให้มาฉายภาพยนตร์ในบริเวณเกาะคำชโนธ
ซึ่งในปีนี้ครบรอบยี่สิบเก้าปีแล้วนะคะ
ซึ่งทางหน่วยจัดฉายภาพยนตร์เขาก็มีความเชื่อเรื่องของบุญบารมีพ่อปู่ศรีสุโธ

หลังทำพิธีเสร็จสิ้นแล้วก็จะมีคนที่ชอบบรรดาแบบเสี่ยงโชคเกี่ยวกับตัวเลข
ไปส่องดูที่บริเวณขันน้ำมนต์นั่นเอง
ฟังให้ดีคุณผู้ชมหยิบปากกาแล้วก็กระดาษขึ้นมา
เรามีการเบลอภาพ น้ำแดงน้ำเขียวเล็กน้อยนะคะ
บางคนเนี่ยนะส่องดูด้วยตา

ก็เห็นอะไรมากมายมีน้ำตาเทียนมากมาย
สีขาวสลับสีดำกันบ้าง
บางคนส่องมาก็เห็นไม่เห็นอะไรเลยก็มี
เอาช่วงนี้ยกมือขึ้นมาประนมมือไว้ครับน้อง

บอกไม่ได้เพราะดิฉันยังไม่เห็นอะไรเลย

บางคนก็เนี่ยถ่ายรูปเก็บไว้ก็มีเหมือนกันนะคะ
ถือว่าเป็นการบวงสวงขอโชคขอลาบ
ถือว่าถ้าโชคดีมีชัยก็เป็นสิริมงคลกับตัวไปนะคะ
นี่ก็เป็นการบวงสวงของบริษัท
ฉายหนังของแจ่มจันทร์ภาพยนตร์นั่นเอง

ปีนะคะ ที่เขาเรียกว่าผีจ้างหนังใช่ไหม
ต้องแล้วเป็นตำนานผีจ้างหนัง
บริษัทนี้แหละที่เคยถูกว่าจ้างหนังมาแล้วก็เป็นตำนาน

ทั้งนี้ทั้งนั้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ